สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ
วันนี้อยู่กับเชอรี่ใบตองใบตองเชอรี่แล้วก็เชอรี่ใบตองค่ะ

วันศุกร์แบบนี้นะคะจะอยู่กันประจำยืนสวยตรงานตากันตรงนี้สองคนนะคะ
แต่ว่าข่าวบันเทิงเนี่ยรอเสิร์ฟแน่นเอี๊ยดเหมือนเดิมนะคะ
เอาล่ะอย่าช้าเลยมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเห็นดิฉันแต่งตัวไหมวันนี้

ไม่ได้เป็นคอสเพลย์สายแบ๊วแต่เป็นคอสเพลย์แบบเมื่อคืนดูแม่อ้ำมา

คุณแม่อ้ำเขาแต่งตัวเป็นเมอร์เมด

เป็นเมดเป็นสาวใช้ในโรงแรม

เมื่อวานนี้เขาไปงานวันเกิดของคุณชายอนันทวีปกันมาคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณอ้ำเนี่ยถึงจะแต่งตัวเป็นเมดเป็นสาวใช้
แต่ก็ยังคงความเซ็กซี่ขยี้ใจอยู่เหมือนเดิมค่ะ

ไม่ใช่ต้องบอกว่าตัวแม่หมดเลย
อันนี้ชุดนี้เขาไปเปล่งประกายเฉิดฉายความเจิดจรัสในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาซัก
อันนี้คุณอ้ำเขาเป็นพรีเซนเตอร์

ช่วงบ่ายวานนี้นะก็อัปเดตสถานะหัวใจด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าอ้ำตอนนี้อ้ำโสดสนิทจริง
พอตกค่ำค่ะคุณผู้ชมตอนกลางวันเนี่ยเลิศหรูไฮโซตกค่ำสลัดคราบเลยค่ะ
โฉมงามกลายมาเป็นเมดสาวสุดเซ็กซี่
ไม่ได้จะมาปัดกวาดเช็ดถูบ้านใครนะ
แต่ว่าเป็นทีมงานวันเกิดไฮโซหนุ่มเพื่อนซีอย่างชายอานันทวีปค่ะ
ก็จัดขึ้นภายใต้ธีม Child's Hotel

ขณะที่มาในลุคสาวใช้ก็ยังซ่อนออร่าความเป็นซุปตาไม่มิดจริง
แต่ว่างานนี้นอกจากว่าสาวอ้ำแล้ว
ในงานก็ยังมีหนุ่มสาวเพื่อนรักเพื่อนเลิฟของคุณชาย
ทั้งในแก๊งแล้วก็ทั้งในแล้วก็นอกวงการนะฮะ
แปลงโฉมกันมาแบบจัดเต็มจริง

คุณเมย์เนี่ยเข้ามาในธีมแบบลูกค้าสาวสายวีนลูกค้า
มาหน้าแบบจัดผมชุดเต็มเลยจริง

ก็มาต่อกันด้วยลูกค้าสุดแซ่บอย่างคุณเมย์นะคะ
ส่วนนางร้ายหวานใจนักบอลอีกเมหนึ่ง

ขณะเดียวกันที่คุณหนิงปณิตาแหวกแนวจ้า

ดิฉันนึกถึงสมัยก่อนที่คุณหนิงเล่นละครจากจากวงวงเรื่องแรก ๆ เลย นะ อ๋อ ใช่
คุณหนิงไม่ได้มาเป็นพนักงานต้อนรับมาเป็นพนักงานตีขิม

น่ารักมากเลยฉีกแนวต้องเรียกได้ว่าเป็นงานวันเกิด
เป็นปาร์ตี้ที่มีสีสันสุดแสนจะครีเอทจริง
แล้วก็งานนี้ไม่มีดราม่าด้วยเพราะว่าไม่มีใครแหวก
ไม่มีใครโป๊ะไม่มีใครเปิดอะไรทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าแม่อ้ำก็ไม่ทิ้งแบบความเซ็กซี่ของตัวเองนะ

เออใส่วงใส่วิกก็ยังดูแบบ

เชื่อว่าถ้าสาวใช้แบบนี้นะผู้ชายทั้งประเทศอยากจะให้ไปรับใช้ที่บ้านเลยล่ะ

สิร์ฟไปเลยค่ะเสิร์ฟทั้งวันทั้งคืนรักทั้งวัน
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะใส่ไปอยู่ชุดเดียวนี่แหละ
คู่นี้เดี๋ยวมาอีกคู่นึงดีกว่าอันนี้ว่าเซ็กซี่แล้วใช่ไหม
สาวอ้ำเขาเป็นเซ็กซี่ตัวแม่ของวงการอยู่แล้ว